ถึงข่าวที่คนจับตามองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น
กรณีที่ตำรวจทางหลวงก็คือสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อม
ตำรวจทางหลวงอายุสามสิบสามปีจะแต่งงานอยู่แล้ว
ไปขับรถไล่ตามนะครับรถวีออสดำคันนี้จนวีออสดำ ขับชนแบบนี้ครับ
ไปจอดข้างหน้าแล้วพี่ทำอะไร ทำอะไร มันใช่ที่จอดดูปลาไหมเนี่ย จอดจอดจอด
จอด ครับผม ขอโทษพี่ อันนี้ไม่ได้กินเลยพี่ แล้วไม่เป่า
ดี๋ยวก็รู้
บุหรี่ไฟฟ้าอีก บุหรี่ไฟฟ้าอีก ลงมานี่
ลงตรงนี้

อยู่ไหลทางแบบนี้เขาไม่ให้จอดครับคุณผู้ชม

อยู่ตรงนั้นก็จะเข้าไปตรวจสอบ

ไปในรถเห็นบุหรี่ไฟฟ้า

จะให้ลงมาไม่ลงครับขับรถหนีขับรถหนี

แล้วรถวีออสดำก็ตบใส่รถท่านแบบนี้ฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้

อายุสามสิบหกนะครับไปมอบตัวที่สถาน
ตำรวจทางหลวงสองรามอินทรา

พอตำรวจมามาไล่เนี่ยไม่ให้จอด

ก็เลยขับหนีเพราะในรถมีขวดเบียร์

รับตัวนายกิติทัศน์นะครับไปสอบสวนเพิ่มเติม
ระหว่างนำตัวขึ้นรถกลุ่มเพื่อนของนะครับตำรวจที่เสียชีวิต

โกรธแค้นครับคุณผู้ชมฮะเข้าไปต่อยเข้ากกหูนะครับ
ส่วนคนทางด้านซ้ายนี่แม่ ได้ต่อยไป กี่หมัดไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับคุณผู้ชมครับในการกระทำแบบนี้
ตำรวจนำตัวนายกิติทัศน์ครับมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ผู้ต้องหานะครับยอมรับว่าเห็นตำรวจขี่รถมาก็กลัวจะถูกจับ
ตั้งใจจะขับรถชนเพียงให้รถตำรวจนั้นล้มแล้วตามเขาไม่ได้
ส่วนท่าทางคล้ายคนเมาหรือเปล่าเปล่าผมบุคลิกเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูครับ
หมวกตำรวจสิครับ แล้วผลตรวจปัสสาวะและเลือดก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แจ้งข้อหาก่อนเลยครับหนึ่งฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
สองทำให้เสียทรัพย์สามขับรถประมาทหวาดเสียวสี่
จอดรถในเขตห้ามจอดส่วนข้อหาอื่นรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีแล้วคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเกรงจะหลบหนีเพราะอัตราโทษสูง คุณผู้ชมครับ
ระหว่างนำตัวนายกิติทัศน์ ไปฝากขังเนี่ย ยกมือไหว้
เขาบอกเขาอยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วขวดเบียร์ที่เจอเมา
ไม่เมา แล้วที่ชนตำรวจทำไมชนแบบนั้นฟังเขาครับ

การที่ฆ่าคนนั้นคือผมต้องมีสิ่งผิดกฎหมายอะไรในลักษณะนั้น

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจพิสูจน์รถของผู้ต้องหา

เพื่อรวบรวมหลักฐานประกอบสำนวนคดี
ในรถเก๋งพบนามบัตรโรงเรียนสอนขับรถ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ต้องหายังเป็นครูสอนขับรถอยู่หรือไม่

เพราะว่าปีสองพันหกสิบมีคดีเมาแล้วขับในท้องที่สนบางชัน

ความสูญเสียในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า
เป็นตำรวจน้ำดีซึ่งถ้าไปดูประวัติ
เราก็เคยกล่าวถึงไว้หลายครั้ง

กับการทำงานของตำรวจท่านนี้ค่ะ

ก็พูดถึงบอกว่าเป็นภาพสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกัน
และเป็นการเจอหน้ากันครั้งสุดท้าย

โดยทิ้งท้ายว่าพี่เป็นคนดีจริง
ต่อหน้าและรับหลังไม่เคยให้ร้ายใคร

มันไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้กับพี่เลยจริง
นี่คือแฟนสาวที่อีกสองเดือนจะแต่งงานกันแล้วคุณนัทพงศ

ส่วนที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
เพื่อนตำรวจญาติแล้วก็แฟนสาว
เดินทางไปรับศพสิบตำรวจเอกเศรษฐการค่ะ
ญาติเนี่ยเดินทางมาจากขอนแก่นก็ยังโศกเศร้าเสียใจ
ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ซึ่งเย็นวันนี้ค่ะทางผบตรจะไปเป็นประธาน
ในพิธีรดน้ำศพที่วัดตรีทศเทพวรวิหารนะคะ
พันตำรวจโทปรัชญากรรมราชพิทักษ์สารวัตรใหญ่
สถานีตำรวจทางหลวงสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงบอกว่า
พบตรได้กำชับให้ดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์
และสวัสดิการต่างให้ครบถ้วนนะคะ
เบื้องต้นก็มีเงินกองทุนสวัสดิการตำรวจ
เงินสมาคมแม่บ้านตำรวจจะได้รับเงินช่วยเหลือ
ประมาณเจ็ดแสนบาทรวมทั้งเงินสหกรณ์
ส่วนเรื่องปูนบำเน็ตหรือพระราชทานชั้นยศนั้น

ตำรวจเอกเศรษฐการชื่อเล่นชื่อว่านุ่มค่ะ

สังกัดสถานีตำรวจทางหลวงสองตั้งแต่ปี สองพัน
ก็เป็นตำรวจรุ่นใหม่นะคะเป็น
คือถ้าในสถานีเนี่ยก็เป็นน้องเล็ก

จิตใจดีเป็นที่รักของพี่

มักจะมาช่วยงานคนอื่นเสมอนะคะ

ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์คล่องนะคะ

ให้เป็นคนขี่รถนำขบวนค่ะ

จะแต่งงานกับแฟนสาวในอีกสอง
เดือนข้างหน้าเพื่อนทุกคนก็

ที่รักของพี่ๆในสถานีตลอดนะครับ

หมดหน้าที่เวรประจำวันแล้ว

หรือว่าให้ทำไปทำเคสพิเศษเนี่ย

ด้วยความกระตือรือร้นแล้วก็เต็มใจ อันนี้ก็

แต่ว่าถ้าเกิดว่าติดตามข่าวมาโดยตลอดเนี่ย
ก็คงอาจจะเคยเห็นข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อาจจะอำนวยการจราจรอยู่นะครับ
จอดรถดูรถที่เสียหรือรถอุบัติเหตุ
ทุกทุกคนรับทราบครับว่าเมื่อเมื่อออกปฏิบัติหน้าที่บนท้องถนนแล้ว
มันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
หรือว่าเกิดการกระทำความผิดได้ตลอดเวลานะครับ
เรื่องนี้ก็สร้างความกระทบกระเทือนทางจิตใจเป็นคน ที่
ให้กับหลายคนที่ได้รับรู้รับทราบนะคะ

ก็มาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากนะคะ
เพราะถือว่าคือเราก็สูญเสียตำรวจน้ำดี
ที่ทำหน้าที่สมเป็นผู้พิทักษันติรัฐ

ที่เป็นข่าวในโลกออนไลน์ด้วยความชื่นชมค่ะ
อย่างคลิปนี้เป็นตอนที่เขาพาขับรถ
พาผู้ชายในคลิปซึ่งเป็นคนไทย
อเมริกาไปส่งสนามบิน

แต่ตอนนั้นฝนตกหนักคนขับรถเนี่ย
พาไปส่งสนามบินเกิดหลงทาง
ก็จอดรถจะถามตำรวจที่ด่านทัพช้างสอง
แล้วเจอกับสิบตำรวจเอกเศรษฐการพอดี
เขาก็ตัดสินใจพาขึ้นรถตำรวจขับพาไปส่ง

ทำให้เขาขึ้นเครื่องได้ทันเวลา

แล้วก็ไม่เว้นแม้แต่สุนัขนะ
สุนัขหลงทางไปอยู่ที่มอเตอร์เวย์
ตำรวจท่านนี้ก็ช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ค่ะ

มันก็หมดแรงเอาน้ำให้มันกิน

เพื่อที่จะไปติดตามหาเจ้าของต่อไป
นอกจากนี้ก็ยังเคยช่วยนำทางรถพยาบาลช่วงเร่งด่วนด้วย
คือก็เป็นตำรวจที่ได้รับคำชื่นชม
อย่างมากนะคะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ก็ปฏิบัติหน้าที่แบบดีมาก
ช่วยเหลือประชาชนแบบไม่เกี่ยงเลยนะคะ
หลายคนก็ชื่นชมและเสียดาย
กับการจากไปก่อนวัยอำควรนะคะ
ของสิบตำรวจเอกเศรษฐการท่านนี้ค่ะ